นะครับเอาไปดูอีกหนึ่งคลิปน่าจะกล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาเตือนภัยคนขับรถ
จู่มีจอมขมังเวศไปยืนประจันหน้าอยู่หน้ารถ
เบรกไม่ทันเอาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วไปดูคลิปเลยครับ
เหมือนในหนังผีเลยอะแต่มันเกิดขึ้นกลางวันอะ

อะไรอะมีดอาคม เหมือนมีดกริดอะไรแบบนั้นแล้วคือยังไงเหมือนฟันลงมา

แล้วผู้หญิงเขาร้องแบบกลัวมากอะครับ
เกิดขึ้นบนถนนสายสกลนครอุดรธานีช่วงอบตข้อใต้นะฮะในอำเภอสว่างแดนดินที่สกล
แล้วก็มีมีดไล่มนต์อยู่แล้วก็วิ่งเข้าหารถคันนี้ฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยรถของผู้โพสต์ผ่านมาพอดีผู้ชายคนนี้กระโดดขึ้นมาขวาง

แล้วผู้ชายคนนี้ทำทำท่าเหมือนกำลังบริกรรมคาถาอะไรบางอย่างแล้วก็มีมีดอะ
แล้วก็งึมงำงึมงำกระโดดขึ้นมาเกาะหน้ารถแล้วก็เอามีดความยาวสักหนึ่งฟุตเนี่ย
ฟันแทงที่รถเขาหลายครั้งแล้วก็ฟันกระจกด้วยครับผู้หญิงที่ขับมาก็ร้องด้วยความตกใจ
ด้วยความตกใจก็ขับรถออกไปก่อนเพื่อต้องการจะสะบัดผู้ชายคนนี้ให้หลุดจากรถ
แต่ผู้ชายเกาะแน่นมากเกาะแน่นมากเขาก็เลยพยายามเลี้ยวไปหาคนที่อบตข้อใต้
แต่ขณะที่เขาเบรกรถเพื่อร้องขอความช่วยเหลือชายคนนี้หลุดออกจากรถ
แต่ก็ไปยืนอยู่ใช้มีดมาแทงกระจกด้านคนขับแล้วก็แทงประตูอีกเธอก็ลงไม่ได้
ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่ากูขอเงินไม่ให้มึงต้องเจอแบบนี้
หมายถึงคนที่เขามาทำเนี่ย ไอ้คนที่เป็นจอมขมังเวทเนี่ยเหรอคะ
แล้วก็พึ่มพำพึ่มพำเหมือนท่องคาถาอะไรแล้วก็ฟันไปด้วยนี่แหละครับ
มีดยาวมากนะฮะระหว่างนั้นพอมีสติได้ปุ๊บโทรขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
เขาบอกว่าเหมือนหนังไทยมากเลยนะ พอระเบิดมาปุ๊บชายคนนี้วิ่งหนีลงทุ่งนาไปเลย
เห็นหลังรีบไกลหายไปแล้ว ตำรวจมาช้า ที่ว่าเหมือนหนังไทยนี่คือยังไง
แล้วก็มาไม่ทันมาไม่ทันคนร้ายนะฮะสุดท้ายก็ต้องขับรถไปเองไปแจ้งความที่โรงพักสว่างแดนดิน
แต่ก็ยังจับไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนบ้าหรือเปล่า
หนังไทยจริงครับตำรวจมาแล้วคนร้ายหนีไปแล้ว
เคยเห็นแต่จิ้งจกเกาะหน้ารถ นี่เป็นจอมขมังเวท ไม่ได้เงินต้องเจอแบบนี้ยังไงอะ จอมขมังเวท